ถ้าโทรศัพท์หายหรือว่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่ไหนทำยังไงครับคุณผู้ชมฮะ
ก็ต้องยืมโทรศัพท์เพื่อนโทรเข้า
นี่เขาก็หายเหมือนกันโทรศัพท์ยืมเพื่อนมาเหมือนกันโทรเข้ามือถือตัวเอง
มันเนี่ยมันเนี่ยมันตัดสายทิ้งครับ
ลิงมันเอาโทรศัพท์มือถือของคนที่มาเล่นกีฬาที่โดมเนี่ย
ผู้ก่อเหตุได้ขโมยโทรศัพท์ของผู้เสียหายไป
แล้วปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคา ใช่ครับ

โทรศัพท์มือถือก่อนด้วย
แล้วก็ปีนขึ้นไปบนโดม

นี่คือโดมอเนกประสงค์อยู่ตรงข้ามโรงเรียน
วัดท่าสะอ้านบางประกงฉะเชิงเซาครับ อืม
พี่นัชชานัชชาชาวแสนแสบอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ

เจ้าของโทรศัพท์มือถือนะครับที่ลิงมันเอาขึ้นไปนะครับ
พยายามเอาโทรศัพท์ของเพื่อนโทรหา
จะเจรจากับมันสองครั้งมันตัดสายทิ้งฮะ
จนบอกว่าพอมันวางแล้วพี่กู้ภัยช่วยผมหน่อยเถอะ

ส่วนผู้ก่อเหตุมันหนีไปแล้วครับ
นะฮะระวังดีนะครับโทรศัพท์ตรงไหนมีลิงนะฮะ